นายกรัฐมนตรีและภริยา

นี่ฮะนี่ฮะไปกันที่

แล้วดูชุดดิดูชุดโอ้โหนี่แหละครับ
ไปงานนะครับเผาเทียนเล่นไฟ
จัดยิ่งใหญ่ที่อุทยานประวัติศาสตร์

นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

ท่านไปเป็นประธานลอยพระประทีป
พระราชทานของพระบาทสมเด็จ

และพระบรมวงศานุวงศ์รวมสิบสองพระองค์
ณตระพังตะกวน

แปลว่าอะไรแปลว่าบ่อน้ำขนาดใหญ่ครับ

สถานที่จัดงานประเพณีลอยกระทง
เผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย

สวยทั้งกระทงแล้วก็สวยทั้งแม่
ท่านนายกกับภริยา ช่วงค่ำที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีและภริยาสวมชุดไทยสวยสง่า ครับ
นะครับเนี่ยฮะมาถึงพิธีประชาชนมาต้อนรับแล้วก็บอกว่า
ขอหมื่นหนึ่งขอหมื่นหนึ่งขอหมื่นหนึ่งอาทิตย์นั้นก็พูดพูดอย่างนี้จริง จริงเหรอ?
จริงขอหมื่นนึงขอหมื่นนึงมาตะโกนแบบนี้
นี่แหละครับจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้อันเชิญไฟพระเริก
และพระบรมวงศานุวงศ์รวมสิบสองพระองค์ทำพิธีลอยพระประทีปครับ
พิธีดังกล่าวยังมีบุคคลสำคัญและคณะรัฐมนตรีมาร่วม

นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

นายสมศักดิ์เทพสุธินรองนายกรัฐมนตรี

ไม่ไปได้ไงนี่มากับนะครับภริยาเหมือนกัน

ตลอดจนนางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้มาแค่เปิดงาน

แล้วก็ชมพลุสุโขทัย
ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมายาวนาน

สุโขทัยก็มีไฮไลท์ที่ตากก็มีไฮไลท์
กระทงสายยาวยาวครับ
นี่แหละครับไปดูการลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงฮะ
นี่ครับลำน้ำปิงไหลไปไหลไปนะครับ
แสงสว่างจากดวงไฟบนกระทงเนี่ยนะครับ
ก็เปรียบเทียบว่ามันร้อยเรียงกันนะครับ
ร้อยเรียงกันเป็นสายทางยาวสวยงามระยิบระยับ
ดุดดวงดาวแห่งคุ้งน้ำนี่นะครับ
นี่แหละครับยิ่งตอนกลางคืนนะฮะมันก็ยิ่งสวย
พิธีเนี่ยจัดขึ้นที่เชิงสะพานสมโพธิกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี

ถ้ามันเป็นภาพมุมสูงนะมันจะสวยที่สุดเลย
กลายเป็นว่าแสงดาวมาอยู่บนผืนน้ำ
ใช่โอ้โหดอมเปรียบเทียบได้ดีมาก
ซึ่งกระทงสายหลายประทีปพันดวงของจังหวัดตากนะครับ
เขาทำกันยังไงเขาใช้อะไรล่ะนะครับ
หลายท่านฟังข่าวทุกปีก็รู้แล้ว
ใครที่นะครับยังไม่รู้หรือว่าน้องหนูนะ
เขาทำกระทงมะพร้าวนะลูกนะนะครับ
กะลามะพร้าวพันใบ นะครับ ครับ
ตรงกลางเนี่ยเขาก็ใช้เทียนขี้พึ่งนะ
แล้วจุดไฟจุดไฟลอยไหลไปตามลำน้ำปิง
ปล่อยให้ไหลไป

ผู้ว่าราชการจังหวัดตากท่านเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระประทีปพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ลงลอยเพื่อเป็นสิริมงคลนักท่องเที่ยวไปร่วมงานอย่างคึกคักครับ
นั่นคือสุโขทัยและจังหวัดตากครับ

ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะเดี๋ยวพาไปต่อกันเลย
พาไปที่สมุทรสงคราม
เขาไปลอยกระทงกาบกล้วยหนึ่งแสนใบ
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูค่ะสวยงามไม่แพ้กันเลย
จังหวัดที่จัดเมื่อคืนนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ย

ใช่ค่ะก็ไปที่ริมแม่น้ำแม่กรอง

อยู่ที่อำภาวาสมุทรสงคราม
เขาจัดงานเป็นประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลอง
ตามคันลองวิถีพอเพียงปลอดภัยไร้ซึ่งแอลกอฮอล์ประจำปีนี้นะคะ
แล้วก็มีการอัญเชิญกระทงพระประทีพระราชทาน

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี

กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นำมาลอยเป็นปฐมเริกนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการลอยกระทงกาบกล้วย
ลงในแม่น้ำแม่กลองกว่าหนึ่งแสนใบ
แล้วดูสิ ดูบน ท้องฟ้าจุดเกือบพันนัดนะคะโอ้โห ปงปังปงปัง
ประเพณีนี้เนี่ยนะเขาจัดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี
แล้วก็ถือว่าเป็นงานลอยกระทงที่สำคัญ
ฮิตติดหนึ่งในห้าของประเทศเลยนะคะ

ซึ่งก็บรรจุเอาไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวของทททเนี่ย
เป็นประจำทุกปีเลย
ส่วนบรรยากาศที่ศรีสะเกดค่ะคุณผู้ชม
พาไปดูหน่อยที่นี่ใครเป็นสายมู

ต้องไปอาบแสงจันทร์คืนเพ็ญเดือนสิบสองซ้อนจันทร์สิบสามแบบจะแบบคืนเพ็ญเดือนสิบสองจันทร์ซ้อนจันทร์
แล้วไม่ได้เห็นบ่อยนะสิบสามปีมีครั้ง
นี่เวลาอาบแสงจันทร์เขาต้องใช้สบู่ไหม
เออ เขาใช้ ขันตัก อาบหรือยังไงนะดอม อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้อง อ่า ครับ เออนั่น สิ
เนี่ยออกไปยืนอาบแสงจันทร์นี่แหละค่ะ

แล้วอากาศก็หนาวเย็นนะอากาศเย็นสบายสบาย
พระอาจารย์โชธท่านเจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม
ที่อุทุมพรพิสัยของศรีสะเกดเนี่ยนะคะท่านถือเลิก
ตอนนั้นพี่เบิร์ดดอมเราสามคนทำอะไรอยู่

ทุ่มนะครับก็ได้เฝ้าแล้ว

นี่แหละค่ะท่านเจ้าอาวาสก็นำศิษยานุสิตนะคะ
ร่วมกันประกอบพิธีอาบน้ำมนต์จันเพ็ญจันซ้อนจันทร์มงคลจันเพ็ญเดือนสิบสอง
แล้วมันหาได้ยากอย่างที่บอกไงสิบสามปีมีทีนะคะ
แล้วพิธีนี่แหละพิธีทำยังไงการอาบน้ำมนต์จันเพญ
คนไทยสมัยโบราณนะเขาจะทำกันกลางแจ้งเวลาที่พระจันทร์เต็มดวง
แล้วอยู่ตรงกลางศีรษะเนี่ยนะคะซึ่งเชื่อกันว่าจะช่วยชำระสิ่งที่ไม่ดี
จากกายเราจากใจเราแล้วก็ขจัดพวกอำนาจคุณสัยมนต์ดำ
เชื่อว่าเป็นการสร้างเสริมสิริมงคลให้ชีวิตของเรารุ่งเรืองรุ่งโรจน์
มีโชคมีลาบ แล้วก็มีเทพเนี่ยคอยช่วยปกป้องคุ้มครองภัยให้กับเราด้วยนะคะครับ

คุณผู้ชมบอกมานะครับไปลอยกระทงที่นั่นที่นี่
บางท่านบอกว่าไปลอยกระทงที่มเกษตรศาสตร์บางเขนมา
อันนี้รู้สึกว่าจะมีบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะ
อันนั้นจุดสำคัญเลยนะมเกษตรคนไปรอกันเยอะ